สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอน

สุดท้ายที่โคลอมเบียนะครับรอบ สิบหก ทีม
สุดท้ายดวนกับอาเซอร์เบจันแบบสนุกนะครับ

ครับ เกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย

ซึ่งมีผู้เล่นบราซิลโอสัญชาติมาถึง หก คน
นาทีแรกอาเซอร์เบจันนำก่อน สองต่อศูนย์

แต่ว่าสุภวุฒเถื่อนกลางมาทำสองประตูคืน

หลังจากนั้นอาเซอร์ไบจันมาได้อีกสองประตูนำอีกครั้ง
นะครับทว่าในช่วงก่อนหมดครึ่งแรกสองนาที
กฤษดาวงแก้วกัปตันทีมมาทำสองประตู
ทำให้จบครึ่งแรกไทยเสมออาเซอร์ไบจานอยู่ สี่ ประตูต่อ สี่

พลิกกลับมานำหกต่อสี่จากจิรวัตรสอนวิเชียน
แต่ว่าอาเซอร์เบจันมายิงคืน สาม ประตูนะครับ

แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วครับเจษฎาชูเดชนะครับ

ทำให้ต้องต่อเวลาพิเศษ
ช่วงต่อเวลาพิเศษอาเซอร์ไบจันได้ สาม ประตูนะครับ
แม้ไทยจะสามารถเรียกจุดโทษจุดที่สองได้ถึงสามครั้ง
แต่ก็ได้เพียงแค่ประตูเดียวจากเจษฎาชูเดช

ไทยมาเสียเพิ่มอีก สาม ประตูจากจังหวะผิดพลาด
ทำให้อาเซอร์ไบจันชนะไป สิบสามต่อแปด
ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ
เจอกับโปรตูเกตในรอบแปดทีมสุดท้าย

เหมือน สี่ ปีที่ผ่านมาที่ไทยเป็นเจ้าภาพ
ซึ่งครั้งนั้นแพ้สเปนไปครับ

ที่แล้วก็สู้เพื่อคนไทยทุกคน
แล้วก็สู้เพื่อเนื้อด้วยขอขอบคุณคนไทยทุกคนครับที่ส่ง
วันนี้พวกเราจะทำไม่ได้ครับ แต่ผม
คิดว่าอนาคตต่อไปผมคิดว่าวงการ

ทีมฟุตซอลไทยจะเดินทางกลับถึงไทย
ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้นะครับ
แฟนฟุตซอลก็ไปรอให้การต้อนรับกันได้ครับ